เทศมหาชาติแต่เดิมใช้ภาษาบาลีล้วนที่เรียกว่าเทศคาถาพันธ์
ประชาชนทั่วไปฟังไม่เข้าใจ
นอกจากความเชื่อว่าฟังแล้วได้บุญเพียงอย่างเดียว
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงเห็นว่า
หากเป็นเช่นนี้ต่อไปการเทศมหาชาติคงจะศูนย์สิ้น
จึงทรงบัญชาให้แต่งมหาชาติคำหลวงขึ้น
มหาชาติชาดกได้แต่งกันขึ้นอีกมากมาย
ทั้งฉบับหลวงในรูปแบบคำประพันธ์ต่าง
และฉบับสำเนียงภาษาท้องถิ่น
กระจายอยู่ตามหัวเมืองที่แต่งกันเองโดยอิสระ
มีการใส่ลีลาท่วงทำนองและบทบาทของตัวละคร
จนได้รับความนิยมสืบต่อมา
ประเพณีการฟังเทศมหาชาติจึงมีอยู่ในทุกภูมิภาค
ทั้งในราชสำนักและในหมู่ประชาชนทั่วไป